คุณผู้ชมคะผู้ต้องหาที่ชื่อว่าในเอวัย สี่สิบสอง ปีตอนนี้เขามีฉายาว่าเอเซเว่น
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้แล้วก็ตามเรื่องนี้อยู่ที่ไปก่อเหตุใช้ปืนปลอม
จี้ชิงเงินเซเว่นอีเลฟเว่นที่สระบุรีสองสาขาในวันเดียวนะคะเมื่อสามสิบเอ็ดสิงหาคม
โดนจับคุมตัวที่โรงพักสระบุรีจังหวะเอาตัวออกมาจากห้องขัง
จะสอบปากคำตำรวจกำลังก้มดูสำนวนวิ่งหนีไปเลยทั้งที่ใส่กุญแจมือ
ขโมยรถจักรยานยนต์แล้วหนีไปสุดท้ายโดนจับแล้วนะคะ
ไปโดนจับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่อำเภอหนองไผ่ไปดูจังหวะที่รวบตัวเอเซเว่นค่ะ
วันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ในข้อหา หลบหนีระหว่างที่ที่ถูกคุมขังตามอำนาจของเจ้าพนักงานสอบสวน
เองยืนยันนะชื่อนาย เองชื่ออะไร เอ๋นามสกุลอะไร เป็นผู้หาตามหมายจับนะโอเค
นี่นะคะ วินาทีที่ตำรวจรวบตัวในเอวัยสี่สิบสองปีนะคะ ครับ
เพราะว่าตำรวจเขาก็ไล่ติดตามความเคลื่อนไหวตามเส้นทางการหลบหนีค่ะ
ไปจับได้ที่กลางป่าตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ก็นำตัวมาสอบสวนต่อที่จังหวัดสระบุรีนะคะ ในเอรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีกลับไปที่บ้านที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรียุธยา
ใช้หินเจียนตัดกุญแจมือนะคะแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เดินทางไปนู่นจะไปหางานทำ
สุดท้ายเนี่ยไปถูกจับตอนที่นั่งกินข้าวอยู่ในป่าข้างทาง
คือตั้งใจจะไปขอนแก่นเลยนะครับระหว่างสอบปากคำเนี่ย
ตัวในเอก็มีอาการเหม่อลอยพูดจาวกไปวนมาค่ะ
มีคนพามาหนีไหม อ่าไม่มีแล้วคิดคิดคิดไงถึงหนีอะ ไม่มีครับ
ไอ้เจี๊ยตัดครับ มึงพูดเขาไปดิเฮ้ย เป็นยังไง ตัดที่ไหนครับ สะเดาะได้ไงสะเดาะได้ไง
เอาหินเจียตัดครับ ก็ ทำที่บ้านล้างครับ ที่ไหนทำที่ไหน
ทำวันไหนวันที่เกิดเหตุที่หนีไปหรือว่าทำตอนไหน
ตอนเช้าหรือตอนคืน คืนนั้นเลยครับ ทำคืนนั้นเลย
แล้วทีนั้นไปหมกตัวอยู่ไหนอะ ก็ขี่รถออกไปเลย.
เอาหินเกียร์ที่ไหนอะ ที่บ้านครับ บ้านผม บ้านใครอะ จังหวัดอะไร
แล้วได้ไม่มีคนพาหนีใช่ไหม ไม่มี
นี่นะคะในเอชิเนหันนาวัยสี่สิบสองปีนะคะ
คดีนี้ย้อนไปแบบนี้นะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ช่วงจังหวะที่ในเอก่อเหตุนะคะวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
ในเอเนี่ยใช้ปืนปลอมไปจี้เงินร้านสะดวกซื้อสองสาขากลางเมืองสระบุรี
เงินไปสามพันแล้วก็หนีนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
คือในเอเข้าไปในร้านทำทีขอซื้อบุหรี่หยิบปืนปลอมออกมาที่เหน็บเอาไว้ที่เอวอะค่ะ
แล้วก็ขู่พนักงานของร้านบังคับให้ส่งเงินในลิ้นชักมาให้
เดินออกจากร้านแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
วกเหล็กจังหวัดสระบุรีตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในวันที่สองกันยายนแล้วก็ควบคุมตัวเอาไว้ที่
สามกันยายนเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมตำรวจนำตัวในเอออกมาจากห้องขังนะคะ
เพื่อที่จะสอบปากคำสองทุ่มครึ่งในเออาศัยจังหวะที่ตำรวจกำลังก้มตรวจสำนวนคดีของในเอค่ะ
วิ่งหนีออกไปเลยวิ่งหนีออกไปจากโรงพักสระบุรี
ทั้งทั้งที่ยังโดนใส่กุญแจมืออยู่นะคะ วิ่งไปถนนพหลโยธินหน้าโรงพักเลย ครับ
เลี้ยวขวาวิ่งเข้าไปในป่าย่าข้างทางรถไฟริมถนนเทศบาลสอง
ป่ารกทึบอะค่ะก็ใช้วิธีการแบบพยายามอำพลางตัว
หนีไปเรื่อยจนไปถึงบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านสสิทร
ที่ห่างจากสพเมืองสระบุรีไปสี่ร้อยเมตรแล้วจังหวะนั้นในเอ
เห็นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงของชาวบ้านจอดอยู่
แล้วเขาเสียบกุญแจคาเอาไว้ก็เลยเนี่ยค่ะขโมยรถเลย
แล้วก็ขี่หนีนะคะในเอขี่ไปบ้านแม่นะคะที่อำเภอท่าเรือ
จังหวัดพระนครศรียุธยาสามสิบห้ากิโลค่ะแล้วไปเอาหินเจียตัดกุญแจมือ
ช่วงกลางดึกต่อเนื่องเช้ามืดสี่กันยายนในเอกก็ขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไปเรื่อยแล้วก็เริ่มเหนื่อยค่ะอยากจะหาที่พัก
แวะที่หอพักแห่งหนึ่งในอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วไปเห็นประตูห้องห้องนึงเขาเปิดอยู่เดินเข้าไปเฉยเลยนะคะ
เห็นกุญแจรถจักรยานยนต์ไปเห็นบัตรเครดิตวางอยู่ในห้อง
ในเอคว้าเลยแล้วเดินออกมาขี่รถจักรยานยนต์
ห่างจากหอพักสักสองกิโล แล้วเดินกลับไป ครับ
รุ่งเช้าในเอก็ขี่รถมุ่งหน้าไปจังหวัดชายภูมิ น้ำมันหมดสิคะ
ครับตอนประมาณสี่โมงเย็นแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มที่อำเภอด่านคุณทศ
จังหวัดนครราชศรีมา เติมน้ำมันไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ในเอไม่มีสตังค์ครับก็เอาบัตรเครดิตที่ขโมยมาจากในห้องใครก็ไม่รู้อะ
ยื่นให้พนักงานปั๊มบอกไปรูดแล้วตัวเองก็ขี่หนีไปเลยนะคะ
แล้วก็หนีไปที่ตำบลบ้านเกาะในเอไปแวะร้านขายของชำ
ตอนประมาณสักสี่โมงยี่สิบทำทีเป็นขอซื้อบุหรี่
พอเขาส่งบุหรี่ให้บอกว่าอ้าวเงินอยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์
ขอเดินไปเอาเงินนะ ครับ เดินไปที่รถสตาร์ทรถแล้วหนีไปอีกค่ะ
ดูสิคะแสบจริงในเอคนนี้นะคะ
เที่ยงคืนต่อเนื่องวันที่ห้ากันยายนค่ะเที่ยงคืนต่อเนื่องแบบเที่ยงคืนครึ่งประมาณนี้นะ
พลเมืองดีไปเห็นในเอนะคะขี่รถไปที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอด่านขุนทศนครราชศรีมา
ก็เลยแจ้งตำรวจ ในเอรู้ตัวก็รีบหนีไปก่อนตำรวจจะไปถึง
นี่ค่ะ ไป เรื่อยเลย พลเมืองดีเขาก็ ไปเจอเบาะแสอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ช่วงสิบโมงของวันที่หกเลย เข้าสู่วันที่หกนะครับอีกวันหนึ่งนะครับ ค่ะ
ในเอขี่รถเข้าพื้นที่วิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
ตำรวจก็แจ้งกันนะฮะวิทยุสกัดจับสุดท้าย
ก็ไปจนมุมเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับจับได้ที่ตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่
ตอนที่กำลังขี่รถหลบหนีเหมือนกันโอ้โหนี่ถ้าเกิดว่า
มีความพยายามตั้งใจในการหางานทำทำงานแบบนี้จะดีมาก โอ้โห
นี่มันหนีได้ขนาดนี้เนี่ย ไปตั้งใจทำงานไม่ดีกว่าเหรอ หนีเรื่อยเลยอะ
อืม สุดท้ายก็ถูกจับจนได้นะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเอามาสอบปากคำสะบัดมือหนีอีกยุ่งเลยนะนี่ต้องเอาแบบเข้มงวดรัดกลุ่มเลยทีนี้
ขณะที่ความเคลื่อนไหวในพื้นที่นะครับวันนี้เราไปที่ถนนเทศบาลสองนะครับ
เพื่อไปดูเส้นทางการหลบหนีของในเอพบว่าถนนเทศบาลสองก่อนถึงหมู่บ้านสสิธร
ชุมชนที่เวลากลางวันผู้คนจะพลุกพลาด ส่วนกลางคืนจะเงียบเลยนะฮะไม่มี
ใครสัญจรไปมา แล้วบริเวณริมทางรถไฟก็ค่อนข้างเปลี่ยวนะครับเพราะว่าป่าย่า
ข้างทางรถไฟเนี่ยค่อนข้างจะลกทึบนะฮะ นางสาวอรพันธ์ลอดเลิศอายุยี่สิบเจ็ดปี
เจ้าของรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหนึ่งร้อยสิบไอบอกว่าก่อนที่รถของเธอจะหายเนี่ยนะ
ขี่จักรยานยนต์กลับมาจากไปส่งเสื้อผ้าให้กับลูกค้า พอมาถึงบ้านจอดรถไว้หน้าบ้าน
เตรียมจะปิดบ้านก็ใช้เวลาปกติก็ไม่ถึงสิบนาทีอะฮะ
ก็เลยเสียบกุญแจคาไว้ที่รถซึ่งทำแบบนี้เป็นประจำ
ก่อนรถจะหายไม่ได้ยินเสียงอะไรผิดปกตินะครับ
เสียงสตาร์ทรถยังไม่ได้ยินเลย
คงมาเห็นว่าเธอเสียบกุญแจคารถเอาไว้คงเข็นรถออกไป
รถจนพ้นซอยบ้านแล้วไปสตาร์ทข้างนอก
นี่ฮะ เธอบอกว่าตอนนี้ดีใจมากที่ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้
แล้วก็ได้จักรยานยนต์คืนกลับมาแต่ก็ยังกังวลว่าถ้าในวันข้างหน้า
มีคนหนีการจับกลุ่มแบบนี้อีกแล้วมาทางนี้อีกเนี่ย
จะทำยังไงหมู่บ้านที่เธออาศัยอยู่เนี่ย
ห่างจากสพเมืองสระบุรีแค่สี่ร้อยเมตรเท่านั้น
ออกมาประมาณสามทุ่มรถหายไปแล้วประมาณสามทุ่มค่ะไม่อยู่แล้ว เนี่ยค่ะจอดตรงนี้เลยคือจอดหน้าบ้านตัวเองเลย ก็เนี่ยก็อย่างเงี้ยเปิดประตูไว้แล้วก็นั่งหันหลังอย่างเงี้ย ใช่ก็นั่งนั่งออกหลังหลังไงมันจอดคู่กันสองคันเราก็เลยจอดรถไว้แล้วก็เดินเข้าไปเก็บของ ณตอนนั้นเราจอดตรงไหนอะไรยังไง ทำงาน แต่ทีนี้พอดีติดพันทำงานขายผ้าไงติดพันลงผ้าทำอะไรอยู่ก็เลยออกมาช้านิดนึงวันนั้น
เพราะว่าเราก็ไม่ได้กะว่ามันจะหาย มันก็ช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวจริงแป๊บเดียว
ไม่นะคะไม่มีเสียงอะไรเลยไม่มีเสียงอะไร
น่าจะเขียนออกไปตรงนี้ นิดเดียว
ทีนี้ก็จะเวลามากน้อยยังไงก็ต้องดึงกุญแจไว้ก่อนแล้ว
จริงต้องระวังนะคะ นะนี่พี่วินอีกคนนึงนะฮะ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างหน้าถนนเทศบาลสองก่อนถึงหมู่บ้าน
ที่ในเอหลบไปเนี่ย ไม่เท่าไหร่เองนะฮะก็ให้ข้อมูลว่า
ช่วงคืนวันที่สามกันยายนตอนนั้นนั่งรอผู้โดยสารอยู่นะครับ
ก็ไม่เห็นว่าในเอเนี่ยวิ่งหลบหนีอะไรมานะคืนที่หลบหนีมาจากสพนะ ค่ะ
ตอนนั้นไม่มีใครรู้ด้วยว่ามีผู้ต้องหาหลบหนีนะครับ
เนื่องจากมันดึกแล้ว ผู้คนไม่พลุกพลาดสันนิษฐานว่า
เอตอนที่หนีออกมาจากสพเมืองสระบุรีน่าจะวิ่งเข้า
ทะลุป่าย่าข้างทางรถไฟมาก่อนนะฮะแล้วก็วิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน
ไล่ดูว่าเจอหรือเปล่าแล้วเขาก็กลับไป ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเขาก็กลับไปไปนั่ง
ทีนี้ค่ะ
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มนะในเอกคนนี้นะคะ

ระหว่างถูกควบคุมตัวสามข้อหาค่ะ ครับ

ในท้องที่อื่นก็ก่อเหตุในระหว่างหลบหนีที่สพด่านขุนทศ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาและที่จังหวัดชายภูมิก็ต้องรอประสานกันอีกนะคะ
เอ๋บอกว่าที่หนีก็เพราะว่ามีคดีค้างเก่าอยู่เยอะด้วยก็กลัวว่าจะโดนติดคุก

คือไม่อยากติดคุกก็ต้องตั้งใจทำงานเป็นคนดีตั้งแต่แรก